ในช่วงเวลาแห่งการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้ก็ก่อให้เกิดการให้ขึ้นมากมายนะคะ
อย่างที่เราเห็นการจิตอาสาหลายคนเลย
หลากหลายอาชีพหลากหลายวัยนะคะที่ไปรวมตัวกันอยู่ที่พระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
เพื่อที่จะน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อขอทำความดีส่งต่อกันค่ะ
รวมถึงคนบันเทิงเช่นเดียวกันนะคะสองคนค่ะแท็กพระรันยูแล้วก็แฮกชวนชื่น
เป็นสองคนบันเทิงที่ก็ขอร่วมทำความดีน้อมถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยเช่นเดียวกัน
นับเป็นคนบันเทิงที่มุ่งมั่นทำความดีเพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ได้มีต่อประสบกนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้นะคะ
แท็กพระรันยูโรจนวุฒิธรรม และธวัชชัยคชาอนันต์หรือว่าแฮกชวนชื่น
ก็รับหน้าที่เป็นอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงซึ่งเป็นหน่วยบรรเทาสาธารณภัย
ที่ได้รับมอบหมายจากทางสำนักพระราชวังให้อำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน
ที่มาต่อแถวเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนะคะ
ไม่เพียงแค่การอำนวยความสะดวกประจำจุดเต็นท์สีขาวหน้าพระบรมมหาราชวัง ฝั่งประตูวิเศษชัยศรีเท่านั้นค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ในส่วนของแท็กพระรันยูเองเนี่ยเขาแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวง
ด้วยการสักรูปแผนที่ประเทศไทยแล้วก็เลขเก้าไทยบริเวณหน้าอกด้านซ้ายของตัวเอง
ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเขาศักดิ์มานานแล้วด้วยนะคะ รวมถึงที่สำคัญที่สุด
เขาจัดหารองเท้าสีดำหุ้มส้นสุภาพมาให้กับประชาชนที่ต้องการเข้าไปถวายกราบสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
ได้หยิบยืมกันสำหรับใครที่มาถึงแล้วเนี่ยไม่มีรองเท้าสุภาพที่จะใส่เข้าไปในพระบรมมหาราชวังค่ะ